การเมืองในประเทศกันบ้างแน่นอนนะฮะลุงตู่พลเอกประยุทธ์มีการเปิดตัวอย่างอลังการไปแล้ว
ไปอยู่กับทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ว่าการจะเป็นเจ้ายุทธจักรทางการเมืองของลุงตู่
ก็คงไม่ง่ายซะทีเดียว ค่ะ ต้องผ่านด่านห้าอรหันต์มนุษย์ทองคำ
ซะก่อนพักใหญ่อีกห้าพักเขาก็พร้อมเหมือนกัน
เส้นทางนี้ศึกนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ แม้ว่าจะผ่านไปแล้วกับการเปิดตัวอย่างอลังการงานสร้าง
ไม่มีบิ๊กเนมและไม่มีนโยบายที่โดนใจมาอวดเอฟซีผู้คลั่งใคร
จะมีก็แต่คำพูดที่ว่าประเทศไทยต้องไปต่อแต่จะไปไหน
หลายคนคงอยากถามลุงตู่แบบนี้
เพราะแปดปีที่ผ่านมาเหมือนว่าประเทศไทยยังไม่ได้ไปไหน
การเปิดตัวของลุงตู่เหมือนการโยน
หินก้อนใหญ่ลงไปในน้ำที่เต็มไปด้วยจอกแหน่จอกแหน่จะแตกกระจายเป็นวงกว้าง
แต่ก็แค่เดี๋ยวเดียวก็กลับมารวมกันอีกครั้ง ต่างจากค่ายพรรคอื่นที่สะสมไพร่พลเสบียงกรังเอาไว้เนิ่นนานแล้ว
อย่างค่ายของเสียหนูอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยที่บรรดาบิ๊กเนมกลุ่มก๊วนต่างๆก็พากันเก็บผ้า
เก็บผ่อนหนีตามไปอยู่ด้วยกันไม่เว้นวัน
ล่าสุดนายวีรกรคำประกอบกับนายพุทธิพงศ์ปุณกันพร้อมทีมงานก็จะไปสวมเสื้อค่ายบุรีรัมย์
นี่ยังไม่รวมคู่ต่อสู้จากอีกหลายค่ายที่กำลังเร่งสะสมกำลังเพื่อลงสนามสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า
งานนี้จึงไม่หมูสำหรับพักร่วมไทยสร้างชาติที่คิดจะอาศัยแค่ชื่อของลุงตู่เป็นใบเบิกทาง
แม้จะมีขุนศึกที่ชื่อเสียเฮ้งสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ที่ประกาศยึดหัวหาดเมืองชายทะเลอย่างชนบุรีเอาไว้ในกำมือ
ตั้งเป้าจะกวาดสอสอเมืองชนให้ได้แปดจากทั้งหมดสิบที่นั่ง
แต่คงไม่ง่ายเพราะเจ้าของพื้นที่เดิมอย่างตระกูลคุณปลื้มก็คงไม่ปลื้มด้วย
ยิ่งเที่ยวนี้ก็เตรียมสวมเสื้อเพื่อไทยลงสนาม
จึงเหมือนได้กระบี่เหล็กกล้ามาอยู่ในมือพร้อมจะฟาดฟันเสี่ยเฮงไม่ให้พยองมากไปกว่านี้ขณะที่ก้าวไกลก็ยังคงชัดเจนในอุดมการณ์ไม่มีกั๊กเสนอสองทางเลือกให้ประ
ตัดสินใจถ้าต้องการอดีตก็ให้เลือกลุงตู่ลุงป้อมแต่ถ้าต้องการอนาคตให้เลือกก้าวไกล
แม้ว่าลุงตู่จะฝันขออยู่ต่ออีกสองปีจนหมดเวลา
แต่ต้องถามว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเจ้าฝ่าด่านคู่ต่อสู้เข้ามาได้หรือไม่
เพราะแต่ละพักคงไม่มีทางยอมเป็นแน่
แม้แต่สามพักใหญ่ที่ร่วมรัฐบาลมาด้วยกัน
ก็ยังต้องห้ามหั่นกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้

ไทยและก้าวไกลที่เป็นกระดูกชิ้นใหญ่อีก
หากลุงตู่ต้องออกท่องยุทธจักรจริง
ก็ต้องสำเร็จยอดวิชาทางการเมืองเสียก่อน
คือต้องฝ่าด่านห้ามนุษย์ทองคำอย่างเพื่อไทยก้าวไกล
พลังประชามรัฐภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ให้ได้
ถ้าผ่านไปได้ตำแหน่งเจ้ายุทธภพก็อยู่แค่เอื้อม
แต่ถ้าฝ่าดันไม่สำเร็จก็เป็นได้แค่ยามเฝ้าสำนักเท่านั้น
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน